เพราะว่าน้ำน้อยผลไม้ที่ต้องการน้ำนั้นได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
อย่างทางด้านของหนึ่งผลผลไม้ที่อาจจะได้รับผลกระทบมากเลย
ก็คือบริเวณพื้นที่ที่ภาคตะวันออก
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีผลไม้จำนวนมากออกมานะคะ

ทำให้ผลผลิตออกน้อยและแน่นอนว่าจะส่งผลต่อเรื่องของราคาผลไม้ค่ะ
พลเอกชัดชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ
ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีติดตามสถานการณ์ผลไม้
ระบุว่าผลไม้ในภาคตะวันออกทั้งทุเรียนมังคุดเงาะลองกอง
รวม สี่ ชนิดของ สาม จังหวัด ประกอบด้วยจันทบุรี ตราด และระยอง

เพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงเดือนมกราคม
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา
ผลไม้ก็ติดผลน้อยลงส่งผลให้ราคาผลไม้ปีนี้
ต้องมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อยากจะเน้นเรื่องคุณภาพให้มากนะครับ
เราอยากเห็นราคาของ ผลไม้เนี่ยนะครับ
ให้มีราคาที่เกษตรกรเขาจะได้มีความสุขกัน
วันนี้เนี่ยก็ลดลงไปก็เป็นปกตินะครับ
ก็อาจจะอาจจะทำให้เกษตรกรได้ขายผลไม้ได้ดีขึ้นนะครับ
ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คาดการณ์แล้วนะคะ

จะมีผลผลิตทั้งทุเรียนมันคุดเงาะแล้วก็ลองกอง
รวม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตัน

ส่งออกร้อยละสี่สิบสองแล้วก็แปรรูปอีกร้อยละสองค่ะ